พาไปดูที่จังหวัดกระบี่มีมนุษย์ลุงคนหนึ่งค่ะ
อายุสักประมาณห้าสิบสามปีราวนี้นะคะ

คือในร้านเขาจะมีตู้เก็บเงิน
แล้วใช้ขวานเนี่ยคุณผู้ชมจามทุบทุบทุบทุบทุบ
ปรากฏว่าจุดนี้ มันทุบไม่ออกทุบไม่ได้
ไม่ได้เงินไปนะสิ่งที่ถือติดมือไปด้วยคือกาแฟหนึ่งขวดค่ะ
หลังจากนั้นไปจุดที่สองไปที่สำนักงาน

จุดที่สองได้เงินสดไป สามพัน บาท
นี่คือจุดแรกนะพยายามใช้ขวานทุบแบบนี้
คือตู้มันก็คงแข็งแรงมากอะนะ
ขนาดโดนขวานจามแบบนี้มันยังไม่เป็นอะไร
เมื่อกี้เห็นเขางัดมันก็ไม่ออกนะ
คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดของ ร้านกาแฟพันธ์ไทย
สามารถที่จะบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ
ทีนี้เรื่องของคดีความค่ะตำรวจภูทรเมืองกระบี่
ก็ไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดแบบนี้
แล้วก็มีการสอบปากคำพนักงานภายในปั๊มน้ำมัน
ที่สุดแล้วทราบว่าคนก่อเหตุลุงคนนี้เนี่ยชื่อว่า
นายเพิ่มภูมิจารุกิติยุทธ์อายุห้าสิบสามปี
แม่ตีเนียนนะก่อนหน้านี้แกมาดูลาดเหลาก่อนนะ
ทำเป็นรู้จักมักคุ้นกับพนักงานปั๊มก็คือ
มาก่อนมาดูมาดูทำตีเนียนก่อน ทำเป็นคุยก่อน ทำเป็นคุย
จากนั้นตำรวจก็นำกำลังไปจับกลุ่มตัวได้นะคะที่บ้านพัก
แล้วก็ยึดของกลางที่ใช้ก่อเหตุเป็นขวานยาวหนึ่งฟุต
เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
แล้วก็เงินสดเนี่ยอีก สามพัน บาทที่ลุงแกขโมยไป
จากนั้นก็นำคุณลุงนำตัวคุณลุงเพิ่มภูมิมาสอบสวนที่โรงพัก
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือลักทรัพย์แล้วก็ทำลายทรัพย์สินผู้อื่น
เบื้องต้นผู้ต้องหาสารภาพบอกว่า
ที่ทำลงไปก็ผมไม่มีเงินใช้ไงผมก็เลยต้องทำแบบนี้
ก่อนหน้านี้น้องสาวผมส่งเงินมาให้
แต่ระยะหลังไม่ส่งมาก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ
สมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับตัดสินใจ
เอาล่ะไม่มีเงินใช้ทำไงขโมยเลย
นี่นะคะที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ